ผู้ชมไปดูแล้วก็ลองคิดดูว่าเชื่อหรือไม่
ว่าสิ่งที่มองไม่เห็นเนี่ยอยู่รอบตัวเราจริงค่ะ
โอ้โหคุณคะคือเราเนี่ยนะให้คุณผู้ชมได้ดูคลิปนี้

กล่องตุ๊กตาที่อยู่บ้านบนตู้ค่ะ

คือผู้ชายคนนี้คุณจำได้ไหมเขาเคยมาไลฟ์ขายตุ๊กตา

นั่นไงเขาก็เลยแบบเฮ้ยยังไงกันละเนี่ย
บอกกันหน่อยละกันผู้ชายคนนี้คือคุณเอ็มนะคะ
แล้วก็ระบุข้อความเอาไว้บอกว่าไลฟ์สดพูดคุยกับคนดูตอนตีหนึ่ง
แต่ได้ยินเสียงแปลกอะได้ยินเสียงไม่พอนะ
เห็นว่ามันแปลกตรงที่ว่าขยับได้ด้วยค่ะ
ก็คือกล่องตุ๊กตาที่อยู่บนหลังตู้
เฮ้ยมันขยับได้ยังไงขยับได้เองถึงสองครั้งเลยนะ
ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ชาวเน็ตล่ะค่ะ
ชาวเน็ตก็มาคอมเมนต์กันใหญ่เลยนะ
บอกอย่างเมื่อคืนเนี่ยนะผมเนี่ยนั่งมองดูแต่กล่องตุ๊กตาทั้งคืนเลยอะเนี่ย
บางคนก็บอกอีกเหมือนกันโห เห็นแบบนี้กลัว
เป็นหนูหนูทิ้งไว้แล้วไม่เก็บไว้ดูหรอก
แต่บางคนก็แสดงความคิดเห็นในเชิงเหมือนกับว่ามีเหตุมีผลหน่อย
แบบอารมณ์วิทยาศาสตร์นิดนึงว่าแบบในห้องน่าจะมีหนูหรือเปล่า
หนูตัวเล็กซ่อนอยู่หลังกล่องแล้วมันขยับแบบนี้ไหม
คือพยายามจะมองไปในแง่ที่พิสูจน์เอาแบบนั้นนะคะ
แต่ท้ายที่สุดแล้วเรายังไม่มีคำตอบให้กับเรื่องนี้
คงต้องไปตามติ๊กต๊อกคุณเอ็ม

ผู้ชายคนนี้เขามีลางมีอะไรเซนต์เป็นพิเศษหรือเปล่า

จริงถ้าดิฉันเป็นเขาดิฉันก็คงไม่ไลฟ์ตอนตีหนึ่งแล้วอะ ไม่เอาแล้วอะเดี๋ยว นอนดีกว่าเนอะ